สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นกับผม
ชัยรัฐถมยานะครับ ติดตามประเด็นร้อนรอบวันในแบบ
เจาะลึกทั้งในและก็ต่างประเทศเพื่อไม่ทำให้ไม่พลาด
ข่าวสำคัญของวันในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาตั้งแต่วันจันทร์
ถึงวันศุกร์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานในพื้นที่อำเภอสวรรคโลก
จังหวัดสุโขทัยก็ได้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน
โดยได้มีการระบายน้ำในแม่น้ำยมบางส่วนออกไปอย่างพื้นที่แก้มลิง
แล้วก็ได้สั่งการให้ทุกตำบลสำรวจจุดเฝ้าระวังบริเวณริมแม่น้ำยม

เราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดที่นั่นจากคุณสราชระวิรังศรีอรุณ
รายงานจากประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์จังหวัดสุโขทัยครับ

หลังจากพื้นที่ภาคเหนือตอนบนได้เกิดฝนตกหนัก
จนเกิดน้ำท่วมฉับพันธุ์และน้ำป่าไหลหลาก
ทำให้ในจังหวัดสุโขทัยซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่รับน้ำ
ได้มีการเตรียมความพร้อมรับมือกับมวลน้ำลูกนี้แล้วนะครับ
โดยได้มีการระบายน้ำออกทางประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์
และประตูระบายน้ำทั้งสองฝั่งของแม่น้ำยมแล้วครับ
ผู้อำนวยการโครงการชนประธานที่สี่
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ขณะนี้ได้ให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เตรียมเฝ้าระวังปริมาณน้ำในแม่น้ำยมอย่างใกล้ชิด
โดยคาดว่ามวลน้ำจะไหลเข้ามาจากจังหวัดน่านและจังหวัดแพร่
ในช่วงเช้าของวันที่สิบเก้าสิงหาคมนี้
ซึ่งจากการประเมินของเจ้าหน้าที่ก็คาดว่า
ที่ผ่านมาทางชลประธานได้มีการผันน้ำที่มีอยู่ในแม่น้ำยมออกแล้วบางส่วน
ผ่านประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์ในอัตรา สามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที

รวมถึงได้มีการระบายน้ำออกทางประตูระบายน้ำฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของแม่น้ำยม
และได้นำเครื่องจักรขนาดใหญ่มาเปิดทางน้ำเพื่อนำน้ำไปเก็บไว้ในพื้นที่แก้มลิงและอาคารกักเก็บน้ำของชลประทาน
นอกจากนี้หลายฝ่ายยังมีความกังวลว่า
หากเกิดสถานการณ์น้ำเข้าในพื้นที่สุโขทัยมากเกินกว่า หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
เนื่องจากการผันน้ำบริเวณประตูระบายน้ำทั้งสองฝั่งของแม่น้ำยม
ยังไม่สามารถระบายน้ำได้อย่างเต็มอัตรา
เพราะยังมีพื้นที่เพาะปลูกของชาวบ้านที่ยังไม่ได้เก็บเกี่ยว
และการระบายน้ำลงสู่พื้นที่แม่น้ำยมตอนล่าง

เนื่องจากบริเวณตัวเมืองสุโขทัย
ยังมีการก่อสร้างผนังกั้นน้ำไม่แล้วเสร็จ
จึงต้องมีการทำความเข้าใจกับชาวบ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ณวันนี้ตอนนี้นะครับเนื่องจากเป็นการลดลดยอดน้ำนะฮะ
ขณะนี้เราระบายอยู่ที่น่าจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาทีครับ
แต่เราจะพยายามควบคุมการระบายตรงนี้
โดยที่คณะกรรมการบริหารของคณะศูนย์ประมวลของสำนักชลประทานที่สี่เนี่ย
และตลอดจนของ จังหวัดสุโขทัยนี้นะครับ
กำหนดไว้ได้ว่ายังไงเราจะควบคุมอัตราการระบายอยู่ที่
ไม่ให้เกินหกร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ
จากการสอบถามประหลัดอำเภอสวรรคโลกก็ระบุนะครับว่า
พื้นที่อำเภอสวรรคโลกเคยเกิดน้ำท่วมใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และปี สองพันห้า
ทำให้ในปีนี้นะครับได้สั่งการไปยังตำบลและเทศบาลทุกแห่ง
ไปสำรวจจุดเสี่ยงบริเวณริมแม่น้ำยมและริมแม่น้ำสาขา
รวมถึงเตรียมจุดอพยพในแต่ละหมู่บ้านด้วย
นอกจากนี้ได้มีการเตรียมเรือท้องแบนกระสอบทราย
และศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยไว้เรียบร้อยแล้ว
โดยยืนยันว่าหากเกิดสถานการณ์น้ำท่วมฉับพันธุ์
จะสามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันเวลาครับ
สำหรับประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณริมสองฝั่งแม่น้ำยมนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ฝากเตือนมาว่าให้ควรสังเกตปริมาณน้ำในแม่น้ำยม
อย่างต่อเนื่องหากพบว่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ควรเก็บทรัพย์สินต่างขึ้นสู่ที่สูง
และแจ้งไปยังผู้นำชุมชนเพื่อที่จะได้เข้าช่วยเหลือได้ทันเวลานะครับ
และนี่ก็คือสถานการณ์การเตรียมความพร้อมล่าสุด
ในพื้นที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
สราชละวิหลังศรีอรุณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์จังหวัดสุโขทัยครับ